ต่อกันที่งานกระถิ่นของนางเอกสาวของเรากันบ้างดีกว่า
คนอะไรนอกจากจะสวยแล้วยังใจบุญอีกด้วย
คือเวลาไปทำบุญเจอคนแต่งตัวสวยนี่มันอิ่มอกอิ่มใจเนาะ

ที่สุดเลยพี่แจ๊คคือหลายคนเขาบอกว่าอย่างนี้นะคืออยากจะร่วมบุญด้วย
แล้วก็อยากจะดูด้วยว่าเบลล่าเนี่ยมาในชุดไหนยังไง

มาในชุดผ้าไหมไทยสีน้ำตาลเข้ม
เย็บให้มันมีความทันสมัยแบบดูโมเดิร์นโมเดิร์นหน่อย

งานนี้เนี่ยเบลล่าไปกับคุณแม่
เรียกว่างานนี้แน่นวัดกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนอยากจะรู้ว่าอ้าวแล้วยอดทำบุญงานกระถิ่นปีนี้มันเท่าไหร่แล้วเนาะ

เขาบอกว่าประมาณห้าแสนกว่าบาทนะคุณผู้ชม

โอ้โหเบลล่านี่สวยจริงเลยนะพี่แจ๊คนะนี่เป็นผ้าไหมไทยนะคุณผู้ชม
ใส่แล้วยังจึ้งขนาดนี้อะไปต่อกันที่อีกหนึ่งสาวค่ะ
สาวเกรสการกล้าวอย่างที่เรา คนสวย
ใช่เล่าให้ฟังไปว่าจริงเนี่ยปีนี้เนี่ยนะเกรสเนี่ยตั้งใจทำบุญใหญ่เลย
เริ่มด้วยการทำบุญกระถิ่นกับครอบครัวที่วัดหนองกายจังหวัดเจียงใหม่
สิริรวมยอดแล้วเท่าไหร่รู้ไหมจ๊ะ สามล้านบาทคุณผู้ชม เท่าไหร่จ๊ะ
คนสวยสุดปังคือปีนี้นางปังจริง

ใช่และที่สำคัญคุณผู้ชมดูชุดนะโอ้โหแต่งองค์ทรงเครื่องชุดไทยแบบพื้นเมือง
สวยมากเขาบอกว่างามใบงามเง่างามปลำปะเหลืองงามพี่ลีนะ
งามเง่างามเง่าแปลว่าสวย

คุณดูสิสวยไหมล่ะงามมากนะที่สำคัญคือมีแว่นตา

ความเก๋เพราะนางเป็นคนเก๋คุณผู้ชม

เขาก็ไปเนี่ยเขาไปทุกงานอยู่แล้ว

นิกยังไปนี่งานบุญจะไม่ไปได้ยังไงนะคุณผู้ชมยอม

ปังทั้งเรื่องผลงานการแสดงทั้งเรื่องร้องเพลง

นได้คืนหมดเลยด้วยอะ

ต้องตั้งใจแต่งนะ ต้องสวยจริง

มันไม่นะเหมือนพระเจ้าเขาจะให้บุญ
ให้ทานกันมาใครยิ่งสวยยิ่งปัง